เรียกว่ามันมีความสลับซับซ้อนหรือมีอะไรที่มันแอบแฝงอยู่

ทนายธรรมดาจะทำได้ล่ะ อืมอืมค่ะ แล้วแล้วแล้วเจอบ่อยไหมคะที่ทนายจะพาผู้เสียหาย อ่า แต่เอาล่ะไม่เป็นไร ไม่บ่อยไม่บ่อยไม่บ่อยครับ

คุณศิระเจนจาคะคงรู้อยู่ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะแล้วก็รับเรื่องแล้วเรียบร้อย คุณศิระบอกว่าไงก่อนคะคุณพ่อคุณแม่ เรื่อง

เขาก็บอกว่าเขา เขาจะตรวจสอบให้ ตรวจสอบหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบเรื่องเรื่องที่ผมเขียน อ่าอ่า
ต้องขอความเป็นธรรมนะครับผมค่ะขออนุญาตตรวจสอบก่อน
คุณพ่อกับคุณแม่ตอนไปร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยไปบอกเขาว่า
คิดว่า ลูกสาวโดนชนหรือคิดว่า คิดว่าอะไรตอนที่ไปบอกเขาอะค่ะ
ก็คิดว่าเขาจะให้ความเป็นธรรมกับผมนะครับ ครับผม อืม ทำไมเราถึงรู้สึกว่าที่แบบ
เอาอย่างนี้เรียนตั้งคำถามให้ปลอดภัยกว่าคือเรายังคาใจเรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องก็เรื่องที่อายการสูงสุดมีคำสั่งไม่ฟ้องนี่แหละครับ เพราะอะไร
เพราะคุณพ่อรู้สึกว่าพยานหลักฐานมันชัดอย่าง เงี้ยเหรอคะ ใช่ ใช่ผมก็ผมมั่นใจครับผม
ทีนี้ขออนุญาตนะคะคือคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ต้องดูภาพประกอบก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจอมขวัญบรรยายเองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขวัญจะถามให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพไปด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มเศษนะคะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกหนึ่ง ครับผม
นะคะตอนที่เกิดเหตุฝนตกนะคะในถนนเส้นไม่ใช่เส้นหลักก็จริงแต่เป็น
แต่เป็นถนนแบบชัดเจนอะคือไม่ใช่แบบถนนรองถนนในหมู่บ้านไม่ใช่อ่า
ถนนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะคือเหตุที่เกิดเนี่ยคือลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่คือ
น้องขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะน้องขี่มอเตอร์ไซค์มาภาพที่จับเอาไว้เนี่ย
คืออันนี้ไกลมากจากจุดที่เกิดอุบัติเหตุจริงนะคะคุณผู้ชมยังเป็นจุดที่
แล้วภาพอีกภาพหนึ่งที่จับมาเนี่ยเป็นรถยนต์คันสีขาว ข้อสงสัย
ข้อสงสัยของคุณพ่อคุณแม่ก็คือ เอ๊ะ ลูก เหตุที่เกิดเนี่ยนะคะ
คือมอเตอร์ไซค์ของน้องเนี่ยขับไปชนรถซึ่งจอดอยู่ริมทาง
ถูกต้องนะคะ รถจอดนะ รถจอดอยู่ริมทางนะคะ ครับผม ครับผม
แต่ว่าน้องเนี่ยพอชนเข้าไปปุ๊บ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ค่ะ
นะคะซึ่ง ตามข่าวนะคะตัวคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ย
คือพอไปดูหลักฐานโดยเฉพาะสภาพรถของลูก
สิ่งที่เจอแล้วสงสัยจนทำให้ไม่เชื่อว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่ลูก
ขี่ไปชนเองเนี่ยเพราะอะไรคะเจออะไรคะ
เหตุการณ์ผ่านไปพอสมควรครับผม จนผม หลังจากผมไปบวชไปอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมถึงมานึกได้ว่า หน้าหน้ามหาวิทยาลัยมันน่าจะมี
มันน่าจะมีกล้องอืมเอ่อผมก็เลยเข้าไปที่มหาวิทยาลัยแล้วก็ไปขออาจารย์
ตรวจสอบกล้องวันเกิดเหตุนะครับผมอืมพอไปตรวจกล้องเขาก็เปิด
เปิดกล้องให้ดูแล้วก็ระยะเวลาที่เกิดเหตุครับผม พอน้องกลับรถขึ้นไปเนี่ย
น้องใช้ความเร็วไม่ค่อนข้างไม่ไม่เยอะครับความเร็วความเร็วก็ไม่อาจจะเกินสามสิบ
ถึงสี่สิบประมาณนี้ ที่น้องไปเจอเหตุรถก็คือรถก็จอดด้านซ้ายมือ
ตามตลอดเส้นทางนะครับผมค่ะน้องก็เบี่ยงขวามาแล้วแซงขึ้นไป
พอแซงขึ้นไปเนี่ยมันจะมีรถคันหนึ่งสีขาวขับเข้ามาในเฟรมอ่า
ผมเข้ามาเลนขวาเลยนะครับ แล้วก็พอพอผ่านจุด ยูเทิร์นเขาก็เข้าเลนกลาง
อืมแล้วก็ขี่ตามกันขึ้นไปแต่พอผมสังเกตว่าเขาเหมือนเขาไปแตะเบรก
ตรงจุดเกิดเหตุ อืม ผมผมก็ยังคุยกับอาจารย์อยู่นะครับว่า อืม อืมค่ะค่ะ
เหมือนเขาแตะเบรกอาจารย์ก็บอกใช่ใช่เหมือนแตะเบรก อ่าครับผม อ่า อ๋อเดี๋ยวนะคุณพ่อ
แสดงว่าถ้าเราดูคืออย่างถ้าสมมุติเราดูจากกล้องวงจรปิดเนี้ยคือจริงแล้ว
จุดที่เกิดเหตุอยู่ในเฟรมถูกไหมคะครับอยู่แต่ไกลแต่ไกล
เพราะว่าฝนฝนมันตกเพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนคดีของบอสวรยุทธ์
ของบอสวรยุทธ์เนี่ยคือไม่ได้คือคนละมุมกันนะคะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
ไกลก็จริงแต่ว่าไกลไกลตรงนู้นเลยเนี่ย
พอจะเห็น คือคุณพ่อเลยนึกว่าคุณพ่อเห็นไฟเบรกเขาใช่ไหม
รถยนต์อะเห็นไฟเบรกครับผมเห็นอาจารย์ก็เห็นก็คุยกันอยู่
แล้วทิ้งเวลาไว้หลายวินาทีครับกว่ารถคันหลังจะตามมาค่ะ
ครับผมพอตามมาเนี่ยก็เริ่มเปิดไฟผ่าหมากแล้ว
เปิดไฟขอทางแล้วแปลว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นไปแล้ว
คันหลังเนี่ยมาไม่ทันแล้วผมก็มาดูเอ๊ะผมก็สงสัยรถคันนี้
ผมก็เลย ไป ไปดูหลักฐานที่รถมอเตอร์ไซค์ครับ ค่ะ
ก็มันก็มีสีขาวติดอยู่ที่ฝาครอบท่อพอดี อืมอ่าผมก็เลย แจ้งร้อยเวร
ร้อยเวรก็บอกว่าเราก็ต้องมีหลักฐานนะครับว่าจะไปแจ้งข้อกล่าวหาเขา
ก็ต้องมีหลักฐานผมก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มหาหลักฐานเริ่มหา
ทะเบียนรถคันนี้ พ่อหาเองเหรอคะ หาอะไรบ้างคะ หาเองครับ
ก็ผมเดินตั้งแต่เขาระยายันจุดรถที่หายไปนะครับผม เดินผ่านบ้านไหน อ่า
มีกล้องผมก็เคาะประตูบ้านขอดูกล้อง อ่า ใช้เท้าเดินนะครับ
เดินตลอดไปเลยเขาก็ให้ความร่วมมือมั่งไม่ให้ความร่วมมือมั่งค่ะอ่า
ครับผมเพราะเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครไงครับอ่าใช่ใช่
ก็จะอธิบายก็ฟังว่าลูกผมประสบอุบัติเหตุอย่างนี้นะครับ
ขอขอดูกล้องหน่อยได้ไหมผมหาทะเบียนรถคันนี้อยู่ค่ะก็ไม่เจอครับผม
เจอแต่เจอแต่รถแต่ไม่เจอทะเบียน แปลว่าอะไรเจอแต่รถไม่เจอทะเบียน
เห็นแต่รถผ่านตามจุดจุดแต่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นทะเบียนนี้ครับ
มองไม่เห็นทะเบียนจากกล้องที่เราไปดู
คุณพ่อคุณพ่อได้กล้องวงจรปิดมาหลายจุดไหมคะก็หลายจุดครับผม
ประมาณกี่จุดคะ แต่ว่า เยอะครับผมแต่เขาไม่ให้เรา
ก็ไม่ให้เราก๊อปปี้มา อ่าครับผมแต่เราได้ดูแต่เราได้ดู
ซึ่งทุกตัวที่ได้ดูเห็นเห็นหมด เห็นเป็นบางคันเห็นเป็นบาง
เห็นบางจุดครับบางจุดก็จะเสียแล้วส่วนมากส่วนมากจะเสีย
อ่าอ่าทีนี้จุดที่ใกล้จุดที่ใกล้ที่สุด กับตรงที่น้องประสบอุบัติเหตุเนี่ย
คือตัวที่เราใช้ป่ะคะ ก็คือตัวตรงแบบจับจับตั้งแต่สี่แยกไปอะ
หมายถึง จากตั้งแต่ตรงจุดยูเทิร์นไปนั่นคือจุดที่เห็นใกล้ที่สุด
หรือมีจุดที่ใกล้กว่านั้นที่ที่ที่จับภาพไว้ได้คะ จากทะเบียนรถใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะหมายถึงเห็นเห็นว่าแบบใกล้กัน หมอใกล้ใกล้ลำไพ จุดลำไพ
ใกล้รถใช่ไหมครับผมอ่าก็มีจุดนั้นจุดเดียวครับผม ที่ใกล้ที่สุด
หมายถึงว่าที่เห็นชัดที่สุดที่เห็นที่เห็นที่เห็นรถเข้ามาในเฟรมนะครับอืม
แต่ถ้าเกิดเห็นทะเบียนก็ต้องเป็นสี่แยกพญาตังครับผม อืม จุด
เอางี้นะคะในกรณีการเห็นทะเบียนเรื่องหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเบาะแสได้
ถ้าเขาเป็นคนต้องสงสัยจริงนะคะ อันนี้เราพูดถึงย้อนกลับไปนะวันนั้น ครับผม
แต่ทีนี้กล้องตัวที่ใกล้จุดที่น้องเสียชีวิตที่สุดใช่ตัวนี้ไหมคะใช่ตัว
ตัวหน้ามอลำไพนี่แหละครับตัวที่น้องกลับรถนี่แหละครับอ่า
คือมันมันจะเห็นว่ารถมันห่างกันระยะเวลาเท่าไหร่แล้วก็อยู่เลนไหน
แล้วก็จะมองเห็นไกลกรณีการใช้ไฟเบรกแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมทีนี้ตอนนั้นเนี่ยนะคะพอพอแบบนี้แล้วเนี่ย
ข่าวมันออกมาบอกว่ามีการคำนวณความเร็วของรถสองคันด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม อายการสูงสุดมีคำสั่งให้ไปหารักฐานเพิ่มครับ ตอนนั้น
ทางร้อยเวร ให้วัดระยะความเร็วของรถมอเตอร์ไซค์กับรถรถเบนซ์คันนี้
ว่าว่าความเร็วต่างกันขนาดเนี้ยจะไปเจอกันที่เกิดเหตุได้ไหมอ่า
เวรก็มาวัดถนนแล้วมาวัดความเร็ว และสรุปออกมาว่า ไปเจอกันตรงที่เกิดเหตุพอดีครับ
คุณพ่อเขาบอกความเร็วมาไหมคะว่ารถรถของน้อง ก็ของน้องประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
รถยนต์ประมาณห้าสิบถึงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับผมอืม
อันนี้ใครเป็นคนคำนวณคะคือตำรวจจันทบุรีหรือว่าตำรวจตำรวจครับผม
ตำรวจที่จันทบุรีหรือว่าใช้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานส่วนกลางหรือว่าเป็นส่วนไหนเขาบอกคุณพ่อไหม
นี่ผมไม่แน่ใจครับแต่ทางร้อยเวรเขาบอกอย่างนั้นครับ
การการคำนวณความเร็วของรถสองคันแล้วก็การ เอ่อคำนวณว่าจะไปทันกันตรงจุดไหนเนี่ย
อันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนอายการสั่งสอบเพิ่มใช่ไหมคะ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
แต่แปลกมากนะถ้าสมมุติไม่ได้มีอันนี้เนี่ยนะคะ
ทำไมตำรวจตั้งข้อหาเขาได้มันเหมือนมันมันไม่มีหลักฐานอะไรที่จะเป็นรถคันนี้ได้เลยอะ
เพราะว่าถ้าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นชั้นแรกถูกไหมคะ ใช่ครับผม
คืออันนี้มาทีหลังตอนสอบเพิ่มเพราะฉะนั้นตั้งแต่ตอนแรกตำรวจตั้งข้อหาไปแล้วอะ
ครับผม ก็อาจจะแจ้งข้อหาจากผลพิสูจน์เสียงไงครับ ใช่ไหม
พิสูจน์สี อืม พิสูจน์สีมันตรงกันครับสีเบอร์เดียวกันชนิดเดียวกัน
ใช่เลยใช่ไหม สีเดียวกันชนิดเดียวกัน ใช่เลยครับ
อันนี้คือท่อนแรกที่ตำรวจสั่งฟ้อง ค่ะ ครับผม
แล้วอายการ สั่งไม่ฟ้อง กลับมาที่ตำรวจ
ตำรวจยันกลับไปอีกคือตำรวจแย้งก็ยันกลับไปอีกใช่ไหมคะ
พอไปถึงอายการสูงสุดอายการสูงสุดให้สั่งสั่งให้สอบเพิ่ม
ถึงมาได้เวลาคำนวณรถสองคัน ซึ่งสองคันที่ได้เวลามาสุดท้ายแล้ว ครับผม
พอคำนวณนะคะที่ตำรวจคำนวณคือไปถึงตรงจุดเกิดเหตุ
เป็นจุดที่เขาทันกันครับและอาจจะเกิดการเฉียวชนครับ
แล้วทำไมอัยการสูงสุดสั่งไม่ไม่ฟ้องอะคะ เขาบอกเหตุ
อายการสูงสุดให้หาหลักฐานเพิ่มทางร้อยเวรเขาก็ก็ให้หลักฐานเพิ่มไป
อืมแต่ตอนเขามีคำสั่งไม่ฟ้องเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้เลยครับ
เขาไปตัดอย่างนั้นเลย อ่าไม่มีประจักษ์พยานครับผม ไม่มีประจักษ์พยาน
เข้าใจยังไงดีคะ อธิบาย ให้ฟังหน่อยค่ะ คือคือ เรียนอย่างนี้คือผมผมเองก็ไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยนะครับ
ได้สอบปากคำเจ้าของร้านหมูกระทะหรือเปล่า
เพราะว่ารถในแถบนั้นอย่างน้อยมันก็ต้องมีเจ้าของรถที่จอดอยู่ริมถนนตรงนั้นถูกไหมครับ
เห็นเหตุการณ์ไหมรถเห็นรถอะไรที่แล่นไป
ดังเสียงดังตู้มแล้วคุณเห็นรถอะไรที่วิ่งไป นะครับ
สีขาวเบ้นสีขาวอะไรอย่างนี้นะครับหรือเปล่า
ไม่มีใครเลยหรือเปล่าคะในสำนวนไม่มีสอบสอบใครบ้าง
มีมีอาจจะสอบพนักงานร้านหมูกระทะเนี่ยแหละครับผมแต่ว่าเขาก็บอกว่าช่วงนั้นมันช่วงฝนตก
ครับผม ก็คือเหมือนกับไม่มีใครเห็นตอนเกิดเหตุใช่ไหม
แล้วมีใครได้ทันเห็นไหมคะหมายถึงว่าได้ทันเห็นตอนที่วิ่งออกมาไหมคะ
ว่ามีรถคันไหนชะลอมีรถคันไหนเพิ่งไปอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่แน่ใจครับอันนี้ร้อยเวรไม่ได้บอกผมครับผม.
แล้วในในสำนวนมีการพูดถึงรถคันที่ขับตามมาไหมคะ
เขาได้เรียกรถคันที่ขับตามตามมาไหมคะ
ผมก็ยังไม่ได้อ่านสำนวนหมดเหมือนกันครับผม ตำรวจบอกไหม
หรือคุณพ่อทราบไหมว่าในนั้นมีพยาน ผมได้เคยได้ได้คุยนะ
เขาบอกว่าคันหลังมาก็อย่างที่บอกครับผมใช้ระยะห่างเวลาหลายวินาที
กว่าคันหลังจะตามมา อ่าเพราะฉะนั้นก็คงไม่ทันเห็น
ไม่ทันไม่ไม่ทันเห็นครับผม อ่า ทีนี้ทนายเจมส์ค่ะ
คือ ทำความเข้าใจก่อนคือไม่ใช่ว่าทุกคดีต้องมีประจักษ์พยานถูกไหมคะ
ถูกครับ อ่าไม่ใช่ว่าทุกครั้งจะต้องมีคนเห็นเหตุการณ์
คือในลักษณะเคสอย่างนี้เนี่ย ทางตำรวจเนี่ยเขาจะใช้วิธีการตรวจสอบสี
นะครับสีเขาเรียกว่าทฤษฎีแลกสีนะครับเวลารถเฉียวกันเนี่ย
นะฮะ สีรถที่เฉียวชนเนี่ยจะไปติดอยู่กับรถที่ใช้ความเร็วน้อยกว่า
เพราะฉะนั้นพอพอรถที่ใช้ความเร็วน้อยกว่าเนี่ยนะครับ สีมันติดอยู่ที่นั่นเขาก็เอาสีเนี่ยไปพิสูจน์ว่าตรงกับรถที่ก่อเหตุหรือไม่แต่ประเด็นของที่ผมสอบพี่เขานะครับสอบถามพี่เขาคือแผลของแผลของรถ เบนซ์สีขาวเนี่ยนะครับไม่สามารถเข้ากันกับ รอยฝาครอบท่อไอเสียที่มี สีอยู่ คือรอยรอยแผลมันเข้ากันไม่ได้ตำแหน่งมันสูงต่ำกว่าอะไรเงี้ย อืมอ่ารอยแผลกับสีคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมคะ ตำแหน่งไม่ใช่สีสีเหมือนกัน
แต่ตำแหน่งไม่เท่ากัน พอสีเหมือนกันปุ๊บเนี่ยนะครับเขาให้เหตุผลว่า อาจจะมีรถคันอื่นที่เป็นปีเดียวกันรุ่นเดียวกันก็ได้ แต่ ประเด็นผมที่สงสัยอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันสมมุตินะครับมีรถเบนซ์สีเดียวกันวิ่งตามกันมา มันอาจจะไปเกิดข้อสงอ๋ออ๋อเข้าใจ เข้าใจสัยว่าเอ๊ะรถคันไหนก็ได้ที่ชนถูกไหม แต่คราวนี้มันมีรถเบนซ์สีขาวคันนี้คันเดียวที่วิ่ง ผมก็เลยน่าจะปิดช่องได้อยู่นะ อ่า
เป็นรถคันนี้ที่น่าจะเป็นรถที่ก่อเหตุ คือสรุปได้ว่าสีที่ติดอยู่ที่มอเตอร์ไซค์อะสีรถเบนซ์สีขาวแน่ๆ อ่า ใช่ครับและ เป็นชนิดเดียวกับรถคันที่เขาอายัดไว้ถูกไหมครับของผู้ต้องหา อ่าใช่ไหมคุณพ่อถูกต้องนะคะคุณพ่อคุณแม่เพียงแต่ว่ามันก็อาจมาขัดไอ้ตรง ตำแหน่ง ตำแหน่ง ใช่ครับ คือตำแหน่ง